แต่ว่าถ้าเอาให้แมวกินล่ะอาการเป็นยังไง
โรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่งเขาออกมาเตือนด้วยนะ

เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบอย่างเป็นทางการ

เป็นนโยบายที่ทำทันทีหลังโปรดเกล้าแต่งตั้ง
โลกออนไลน์ครับได้แชร์แอปนี้คุณผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่า
พลิเคชันเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท

เรื่องนี้นายกคนที่สามสิบบอกว่า

อย่าไปหลงเชื่ออย่าไปดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้ง
เพราะเสี่ยงจะโดนดูดเงินเอาได้ครับ
โดยนโยบายเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาท
ต้องรอครม.ชุดใหม่เข้าบริหารประเทศก่อนนะครับ

แล้วก็คำเตือนว่าอย่าให้ยาพารากับแมว
หมอขอแล้วก็รบกวนท่านที่เห็นโพสต์นี้ทุกท่านแชร์ไปยังเจ้าของแมวทุกท่านได้ทราบกัน
คุณหมอเนี่ยเขารักษาน้องแมวที่มีอาการชักเกร็งไม่ได้สติแบบนี้ครับ
แล้วเจ้าของแมวก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยน้องแมวตัวร้อนก็เลยป้อนยาพาราให้กินไปหนึ่งเม็ด
น้องแมวดวงตาเบิกโพรงเลยนะน้ำลายไหลยืดตัวกระตุกกระตุกแบบนี้
แล้วหมอต้องตามอาการอย่างใกล้ชิดหากน้องแมวได้ยาพาราไปมากกว่านี้ดีไม่ดีอาจถึงขั้นตายได้เลยนะครับ
และเรื่องนี้กระทบกับคนชอบกินข้าวเหนียวนึ่งครับอาจจะต้องจ่ายเพิ่มแล้วล่ะ
สถานการณ์ราคาข้าวที่ปรับตัวสูงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมก็กระทบถึงผู้บริโภคที่ต้องจ่ายเพิ่ม
อย่างราคาข้าวเหนียวนึ่งในตลาดที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ปรับราคาขึ้นจากโลละสี่สิบก็เป็นห้าสิบบาท
เพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนราคาข้าวเหนียวเขี้ยวงูที่ราคาสูงขึ้นจากกระสอบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ
ไม่ต่างจากร้านข้าวเหนียวหมูปิ้งในจังหวัดอุทัยธานีโอ้ยแม่ค้าบ่นกัน บ่นเรื่องราคาข้าวเหนียวที่เพิ่มสูงขึ้นแต่แม่ค้าก็ยอมก็ได้ยอมทนแบกภาระค่าข้าวเหนียวสูงไว้ก่อนเพื่อจะรักษาลูกค้าไม่อย่างนั้นขึ้นราคาปุ๊บเดี๋ยวลูกค้าหนี ครับ
แต่ว่าแม่ค้าเนี่ยไปเพิ่มข้าวหมูปิ้งแทนครับจากไม้ละห้าบาทก็เป็นหกบาทครับ